ประเด็นนี้กันหน่อยค่ะเป็นประเด็นใหญ่ที่คนสนใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นเรื่องจริงมันเลวร้ายมากในวงการศรีกากีเลย
แต่ต้องฟังทั้งหมดทั้งมวลให้จบให้ครบถ้วนกระบวนความก่อน
ใช่ค่ะคือเรื่องนี้ที่มาที่ไปคือมีคนร้องเรียนว่าผู้กำกับที่นครสวรรค์
คือมีการมีการจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดชายหญิงมาแล้วก็มีการเรียกรับเงิน
ทีนี้พอฝั่งผู้ต้องหาไม่ยอมจ่ายเงินเอาถุงดำคลุมหัวจนทำให้ฝ่ายชายเนี่ยเสียชีวิต
ล่าสุดเนี่ยมีคำสั่งเด้งแล้วนะคะคุณผู้ชมผู้กำกับท่านนี้แต่เป็นการเด้งรอการสอบสวน
ทนายเดชาเนี่ยบอกเลยบอกข่าวด่วนข่าวสำคัญให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบเรื่องนี้ว่าเป็นจริงหรือไม่
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากตำรวจน้ำดีนายหนึ่งคือส่งเรื่องราวมาที่เพจทนายคลายทุกข์นะคะ ครับ
แล้วก็บอกว่าวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยตำรวจในพื้นที่นครสวรรค์นะนะ
จับผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็นำตัวเนี่ยมาที่โรงพัก
ใช่ซึ่งผู้ที่ร้องเรียนมายังเพจบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนจริงแล้วถูกจับจากจังหวัดชัยนาธ
แล้วก็มียาบ้าประมาณแสนเม็ดแล้วก็ถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นี่ระบุสถานที่เลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้คนที่ร้องเนี่ยนะก็บอกบอกว่าตำรวจเนี่ยเรียกเงินจากผู้ต้องหาเนี่ยคนละหนึ่งล้าน แล้วผู้ต้องหาเนี่ยก็ยอมจ่าย ครับ
แต่ปรากฏว่ามีนายตำรวจยศพันตำรวจเอกนายนึงเนี่ยไม่ยอม บอกว่าไม่เอาคนละล้านจะเอาคนละสองสองล้าน
ทีนี้ค่ะผู้ต้องหาก็ขัดขืนไม่ยอมจ่ายแล้วก็มีการเอาถุงดำเนี่ยมาคลุมหัวผู้ต้องหาชายจนขาดอากาศหายใจตายค่ะ อืม นะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมผลชนสูตรออกมาเมื่อวันที่หกสิงหาเนี่ยนะ
ซึ่งทางชุดจับกลุ่มของสภแห่งหนึ่งในพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยเขาทนไม่ได้
เขาบอกว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นผู้น้อยทนไม่ได้
ก็เลยร้องเรียนมาที่ทนายคลายทุกข์
แล้วก็ตำรวจชั้นผู้น้อยบอกพร้อมจะให้ปากคำ
พร้อมจะแฉข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ผู้ร้องเรียนที่บอกว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะ
ยังอ้างว่าพันธ์ตำรวจเอกคนดังกล่าวได้เรียกพ่อของคนตาย
เพื่อเคลียร์คดีให้จบด้วยแล้วก็ ยังพูดว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่าง เออ
โอ้โหคือทนายเดชาบอกว่าถ้าเรื่องราวดังกล่าวนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย
ถือว่าเลวร้ายมากในกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการในศรีกากี
ผมขออนุญาตกราบเรียนไปยังท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หากฟังทนายคลายทุกข์อยู่ช่วยไปสืบสวนดูว่า
มีมูลความจริงอย่างไรหรือไม่
และอยากให้ท่านผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ทีนี้มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะคุณผู้ชม
แล้วก็เลยมีการเด้งฟ้าผ่า
โดยกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนี้นะคะมีคำสั่ง
ให้พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
ผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะให้ไปปฏิบัติราชการ

ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม
แล้วก็ให้พันตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมทา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์รักษาราชการแทน
ผู้กำกับของสพเมืองนครสวรรค์ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะ

แต่ว่าการที่ถูกเด้งถูกย้าย
คือไม่ได้ถูกย้ายเนื่องจากทำผิดนะ
แต่มันอยู่ในกระบวนการเพื่อจะสอบสวนข้อเท็จจริง

เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อเรื่องของการสอบสวน
ใช่ ทีนี้เราก็พยายามตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้นะ

ติดต่อไปยังพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันหลายครั้งแล้ว
ทนายเดชาได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วบอกโอ้โหถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ

กระบวนการยุติธรรมหรือว่าในวงการศรีกากีนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าทางภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์
อันนี้จากการที่ผู้ร้องเรียนเขาอ้างไว้นะ
บอกว่าผู้กำกับมีส่วนในการเรียกเงิน
จากผู้ต้องหาคดียาเสพติด เป็นล้านเลย
แล้วก็ยังเอาถุงดำคลุมจนผู้ต้องหาคดียาเสพติดนี้เสียชีวิตนะฮะ

ก็เรื่องนี้นะครับเราต้องตรวจสอบหลายด้าน
เราไปพูดคุยกับทางด้านพ่อของผู้เสียชีวิต
ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ไปที่บ้านของท่านเลยนะฮะ
ผู้เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตคือเรืออากาศตรีจักริด
เป็นนายทหารนะคุณนะเป็นนายทหารนอกราชการนะครับ
ตอนที่ไปถึงบ้านตอนแรกนะคุณไม่พบ
ก็ไปถามคนในบ้านว่าได้ข่าวนี้อะไรยังไงบ้าง
ในบ้านก็บอกว่าไม่ทราบไม่ต้องการให้ข่าวนะครับ
ทีนี้ครับเราก็พยายามติดต่อไปที่พ่อของผู้เสียชีวิตอีกครั้ง
เพื่อสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ปรากฏว่าท่านให้สัมภาษณ์นะนะฮะ
ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายพร้อมลูกสะพ้ายเดินทางเข้าไปในตัวเมืองนครสวรรค์
และระหว่างทางลูกชายเกิดอาการน็อกเนื่องจากพักผ่อนน้อย นะครับ ค่ะ
ลูกชายสูบบุหรี่มากร่างกายก็อ้วน
แล้วก็เป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคเบาหวานด้วย

แล้วสาเหตุการตายเนี่ยมันมาจากการถูกถุงดำเนี่ย
คลุมหรือเปล่าถูกตำรวจเนี่ยจับซ้อมหรือว่าถูกตำรวจเนี่ย
เรียกเงินเป็นล้านหรือเปล่าในคดียาเสพติดนะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่าในกรณีที่มีข่าวว่า
ตำรวจจับยาเสพติดแล้วเรียกเงินพร้อมทั้งทำให้ลูกชายเสียชีวิต
ผมต้องขอบอกว่าไม่เป็นความจริง

ทางตำรวจได้ช่วยเหลือนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลปากปรินส์ปากน้ำโพด้วยซ้ำ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลได้มีการทำการเอ็กซเรย์ปอด
พบว่าในปอดของลูกชายมีฝ้าอาการไม่ดี
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
หลังจากพูดคุยกับทางคณะแพทย์ก็พบว่าลูกชายร่างกายไม่มีการตอบสนองแล้ว
ซึ่งโดยปกติลูกชายจะมีโรคประจำตัว
คือโรคหัวใจเบาหวานเหนื่อยง่ายและก็อ้วนอยู่แล้วนะครับ
พ่อของผู้เสียชีวิตยังบอกอีกนะฮะว่าสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นคุณ
ว่ามีการจับตัวเรียกเงินเรียกทองจากกรณีคดียาเสพติดนั้น
ก็ยืนยันไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์
ท่านเป็นคนดีมากและพยายามช่วยเหลือลูกชายเต็มที่
ท่านภูมิกับและคณะตำรวจได้ช่วยเหลือดูแลลูกชาย
อย่างเต็มที่ตลอดเวลาจนลูกชายเสียชีวิต
ท่านภูมิกับยังนั่งคุกเข่ากอดเข่าของผมร้องไห้ด้วยความเสียใจเลย
และมันจะเป็นเรื่องอย่างที่เขาไปร้องเรียนทนายเดชากัน

ตอนนี้ข่าวไม่รู้ว่าออกไปได้ยังไงกระจายกันไปทั่วแล้ว
ตรงนี้ผมขอยืนยันไม่เป็นความจริงตามข่าว

ใช่ค่ะนะครับทีนี้เมื่อตอนเช้า
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือมีการประชุมกันค่ะคุณผู้ชม
ประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประชุมกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่านะคะ
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์เปิดเผยกับสื่อ
บอกว่าตอนนี้เรื่องนี้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะ
ส่วนชุดเจรตำรวจก็ได้เรียกหัวหน้าชุดจับกลุ่ม
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ
เพราะว่าท่านเจรตำรวจท่านให้ความสนใจในคดีนี้นะ
ใช่แล้วก็ถามว่าตอนนี้คืบหน้าไหม

แล้วเดี๋ยววันนี้จะเรียกพ่อรวมถึงภรรยาของผู้ตาย
มีการมาสอบปากคำตรงนี้เพิ่มเติมด้วย
เดี๋ยวให้ฟังเสียงผู้การจังหวัดหน่อยนะคะ
ต้องมาดูครับว่ามีคดีเกิดการจับกลุ่มเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
เพราะเท่าที่ทราบเหมือนที่เราเห็นกันสื่ออาจจะทราบบ้างแล้วมีการ ผลชันสูตรพลิกศพหรืออะไรต่างๆเนี่ย
เขาไปเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร แพทย์ก็ต้องสอบผลการพิสูจน์
ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ครับ
ผู้กำกับสอบสวนผู้กำกับสืบสวน ในเบื้องต้นนะครับ
เมื่อวานนี้ครับขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงาน
คาดว่าจะใช้ระยะเวลานานไหมคะท่านคะ ทางพอ
ท่านผู้จัดการได้ให้ ความจริงภายในสิบห้าวัน
ผมก็กำชับว่าคงจะต้องภายในสิบวัน
ซึ่งคิดว่าภายในไม่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะ น่าจะรู้รายละเอียดข้อเท็จจริง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งผู้การจังหวัดเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าอยากให้ประชาชนมั่นใจเลย
เรื่องนี้จะทำอย่างตรงไปตรงมา
ถ้าเกิดตำรวจทำผิดจริงอันนี้ก็ต้องมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะ
และล่าสุดเนี่ยเจรตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตาย
มีการสอบถามข้อมูลกับทั้งพ่อ
แต่ก็ได้มีการกันพื้นที่นะคะไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าว
เท่าที่สื่อของเรารอทำข่าวอยู่ด้านนอกจากการสังเกตการณ์เนี่ยนะคะ
พ่อของผู้เสียชีวิตก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
ว่าน่าจะใช้เวลาสอบหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
แต่สิ่งที่ผู้เป็นพ่อของผู้ตายเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะอย่างเราเนี่ย
ก็มันเป็นหนังคนละม้วนเลยเนาะเรื่องคนละเรื่องกับที่มีการร้องเรียนเลย
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบเรื่องนี้
นี่ทีมข่าวไปนะพอไปถึงเนี่ยเขาเข้าไปด้านในไม่ได้ใช่ไหมคะ

ก็ได้ข้อมูลมาบอกว่าฝั่งผู้ตายแล้วก็พ่อเนี่ยคือก็เป็นคนดีนะ
อยู่พื้นที่ตรงนี้มานานแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติ

มีข่าวเอาถุงดำมาคุมหัวจนเสียชีวิตอะไรเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าตรงนี้ไม่ทราบรายละเอียด

ส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดนะฮะ
นั่นก็คือการที่เราจะได้ข้อมูลมาจากคนที่ถูกกล่าวหานะครับ

ว่าคนที่ถูกกล่าวหาแล้วก็มีการร้องเรียนออกมาเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนพล

นี่คือเขาเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่๕
สิบเจ็ด เนี่ยนะคะเอาจริงที่คุณบอกว่ายังหนุ่มยังแน่น
จริงถ้าเกิดตรวจสอบดูก็ถือว่าเป็นสารวัตรคนดัง
เคยตกเป็นข่าวเรื่องความรักกับนักแสดงคนดังไงคะ
คราวนี้ตกเป็นข่าวรีดเงินล้าน
แล้วก็ถุงดำคลุมผู้ต้องหาจนเสียชีวิต

ทีมข่าวนะตอนแรกนะฮะก็
ติดต่อโทรเข้าไปยังเบอร์ของเนี่ยฮะ
พันธ์ตำรวจเอกทิติสันสารวัตโจ้ ไม่ได้รับโทรศัพท์

แต่ภายหลังนะฮะสารวัตรโจ้ตอบทางไลน์กลับมา
ผู้สื่อข่าวของเราบอกพี่ขอโทษที่ไม่รับครับ
เดี๋ยวมีประเด็นและจะเสียรูปคดีครับ
แต่พี่ไม่เคยเรียกขอเงินจากใครเลยครับ

ตอนนี้ผมโดนเลื่อยขาเก้าอี้ครับ
และทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อไปเรื่อยๆติดต่อไปเรื่อยๆ
ทางด้านสารวัตโจ้ก็เปิดเผยออกมาอีก
บอกว่าคือตำรวจไม่ได้มีการซ้อมหรือทำร้ายใครแต่อย่างใด

ทางครอบครัวก็ทราบดีว่าน้องที่เสียชีวิตมีโรคประจำตัว

ผมขอยืนยันในฐานะตำรวจว่าไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น
แล้วทีมงานตำรวจก็ไม่เคยทำเช่นนี้ด้วย
ซึ่งในขณะนี้นะครับให้ทางฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน
และฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปเก็บรายละเอียดหลักฐาน

ผู้บังคับบัญชาในระดับสูงขึ้นไป
ท่านทราบเรื่องทราบรายละเอียดเป็นอย่างดี
และสั่งการลงมาว่าให้อยู่เงียบเฉย
เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปตามระเบียบครับ
แต่ผมยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการตรวจสอบ
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
นี่ไฮไลท์สำคัญคน สำคัญในประเด็นนี้ ใช่ค่ะ
ก็คือสารวัตรโจ้ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชม

เพราะว่าคนก็แบบว่าอุ๊ยมันเหมือนเป็นหนังคนละม้วน
มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันจะเป็นเรื่องโอละพ่อ

เป็นประเด็นใหญ่จริงนะฮะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ